นี้เราไปทำความรู้จักอดีตตำรวจอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจท่านนี้อายุถึงหนึ่งร้อยปีกับอีกห้าเดือนแล้วค่ะ
แต่ว่ายังอารมณ์ดีแข็งแรงเป็นที่รักของลูกหลานกันอยู่
ไปทำความรู้จักกันหน่อยนะคะ ไปรดน้ำดำหัวกัน
ร้อยตำรวจตรีนครชัยศิลป์นี่แหละค่ะบ้านของท่านนะคะ
อายุกว่าหนึ่งร้อยปีห้าเดือนใครคะคนไหนเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆ
นี่รูปในอดีต ในอดีตรอแล้วโอ้ทีเดียวเลยนะคะ
ส่วนรูปปัจจุบันนี่ครับ นี่เลยค่ะสวมหมวกให้ได้รู้เลยนะคะ
ตัวจริงปัจจุบันตัวจริงเลยนั่นแหละค่ะอายุยืนยาวแล้วก็ยังแข็งแรง
อารมณ์ดีออกมาต้อนรับทักทายผู้คนที่มาเยี่ยมเยือนด้วยความเบิกบานร่าเริง
ตำรวจอายุยืนท่านนี้ค่ะอาศัยอยู่ที่บ้านในถนนหน้าวัดเกตการาม
สี่ร้อยหกสิบ รับราชการตำรวจปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โอ้โห
จนเกษียณอายุราชการค่ะ และได้รับประกาศเกียรติคุณจากกรมตำรวจ ครับ
วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วย ผ่านมา สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
คุณปู่นครเนี่ยนะคะก็ยังมีสุขภาพแข็งแรง
ถูกยกย่องให้เป็นอดีตนายตำรวจที่อายุยืนที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคุณ
เมื่อทีมข่าวเราไปเยี่ยมคุณปู่นครก็เอาหมวกตำรวจมาให้ใส่นี่ไม่แค่นั้นนะคะ
ก็ยังถือกระบี่พระราชทานมาโชว์ให้ดูด้วยเออเพราะว่าของนี้ก็เป็นสิ่งของพระราชทานค่ะ
แล้วก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีคราวนี้ผู้สื่อข่าวไปเยี่ยมถึงบ้าน
ขอโชว์กันหน่อยก็สร้างรอยยิ้มให้ลูกหลานแล้วก็ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากเลยนะคะ
จริงมีเคล็ดลับอะไรเนี่ย แน่นอนค่ะเรื่องของอาหารการกินเป็นสิ่งสำคัญ
คุณปู่นครบอกว่าชอบกินน้ำพริกผักเป็นอย่างมากเลยน้ำพริกกับผักนี่นะคะ
ทานเป็นประจำแล้วก็ยังเป็นคนอารมณ์ดีร่าเริงสนุกสนาน
นี่เป็นเคล็ดลับทำให้อายุยืนถึงหนึ่งร้อยปีแล้วก็กลายเป็นคนห้าแผ่นดิน
น้องใบตองน่าจะเป็นคนที่อายุยืนนะหัวเราะทั้งวัน
อารมณ์ดี โอ้ไม่รู้เหมือนกันหัวเราะไม่หยุดเลย
แต่ว่าตอนนี้ก็สองราชการสองแผ่นดินแล้วนะ อ่าเดี๋ยวรอดู เออ
รอดูคุณย่าใบตองกันต่อไป ครับ

อยู่ตั้งแต่รัชกาลที่หกจนปัจจุบันรัชกาลที่สิบ
ก็นับไปแล้วห้าราชการห้าแผ่นดินทีเดียวนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็โดยอายุอนามากมาย
ก็เลยต้องอาศัยรถเข็นในการที่จะเดินทางไปไหนมาไหน
แต่ก็ยังคงสามารถพูดคุยได้
จดจำเรื่องราวในอดีตได้เล่าให้ลูกหลานฟังได้นะคะ
ว่าตั้งแต่เริ่มราชการแล้วได้ทำอะไรบ้าง
มีส่วนร่วมในสงครามยังไงบ้างก็เล่าให้ลูกหลานได้ฟัง
ก็เป็นที่รักที่ชื่นชมของทั้งบุคคลในแวดวงตำรวจด้วย